ความรักความหวานมีให้กันตลอดตลอดอยู่แล้วนะคะ
สำหรับพี่จิ๊บวัสสุแล้วก็จ๊ะจ๋าพิมรตาล่าสุด
อย่างพี่จิ๊บรักกันมานานเพราะฉะนั้นเวลาจะให้อะไรที่เป็นของแทนใจตอบแทนความรู้สึกดีกันแบบนี้

เขาโพสต์ภาพอวดโมเมนต์หวานเมื่อวันวาเลนไทยที่ผ่านมา
ฝ่ายชายให้อะไรรู้ไหมให้รถยนต์สุดคลาสสิก
จะบอกว่าคันนี้ดิฉันแอบเมานิดนึงดิฉันเคยไปนั่งมาแล้ว

ฉันไปถ่ายสกรูปบ้านพี่จิ๊บเป็น

แต่ว่าอันนี้เขาให้พี่จ้าจ๋าทั้งคัน

ที่จะให้เป็นของขวัญแทนใจกันหรือเปล่านะฮะ

สิ่งของที่มอบให้เนี่ยเขาเองไม่ได้ให้ความสำคัญเรื่องของมูลค่าในตัวเงินนะคุณ
เพราะเป็นสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้
คือรถรุ่นแบบนี้คุณไม่ได้ไปเดินหาซื้อตามท้องตลาดตามโชว์รูมไม่มีขายนะครับ
ต้องเป็นของที่แบบเขาเก็บสะสมแล้วก็ใจรักจริง

อยากให้ทุกคนมองที่คุณค่าทางจิตใจมากกว่ามูลค่าของสิ่งของค่ะ
ส่วนเรื่องข่าวดีของทั้งคู่
พี่จิ๊บยืนยันเหมือนเดิมว่ายังไม่ใช่เร็วนี้ค่ะ
รู้สึกว่าจะมีฉายานี้มาให้ตลอดนะครับ
ไม่อยากจะให้ไปมองในเรื่องของมูลค่า
เชิงพาณิชย์อะไรว่ามันจะต้องเป็นของที่มีราคาหรือไม่อย่างไรไม่ใช่หรอกครับ
คือจริงมันจะเป็นดอกไม้สักดอกนึงมันก็ความหมายมันไม่ได้แตกต่างกัน
นี่เพราะเอิญจังหวะมันประจวบเหมาะพอดีนะครับ
ที่มันมีโอกาสที่จะ มอบให้นะครับ
แล้วก็คิดว่าเวลามันก็เหมาะสมแล้วนะครับ
ก็เลยบอกว่าโอเคลองจากตรงนี้ก่อนแล้วกัน
จริงไม่ได้เป็นสิ่งที่เราไปซื้อหาอะไรมาจากไหนนะครับเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้ว
เพียงแต่ว่ามันเป็นลักษณะของของโบราณ
อยากให้คิดเป็นเรื่องของมูลค่าทางจิตใจมากกว่าว่า
คือไม่ว่าใครที่ คบหาดูแลกันเนี่ย
ถ้าหากว่ามีสิ่งแทนใจให้กันในวาระที่เหมาะสมสมควรเนี่ย

ไม่ต้องไปมองว่าเป็นของที่มีมูลค่ามากน้อยอย่างไร
ตรงกันข้ามถ้าถึงให้ของราคาสูงมากแค่ไหน
แต่ว่าถ้าจิตใจการกระทำไม่ได้ไปด้วยกัน
ก็คงไม่มีความหมายก็คงเป็นแค่วัตถุนะครับ

ยนต์คันสีแดงคันนี้พี่จิ๊บวัสสุเคยให้สัมภาษณ์กับดิฉันเอาไว้คราวก่อนนู้น
บอกว่าคันนี้เปรียบเสมือนนางเอกของเขาเลย
เพราะว่ามีพี่จิ๊บเนี่ยมีเป็นสิบสิบคัน
แต่ว่าเชอรี่ถามว่าถ้าเกิดว่าพี่จิ๊บเลือกได้หนึ่งคันเอาคันไหน
พี่จิ๊บบอกคันนี้แหละคือนางเอกในดวงใจ
ถ้าเปรียบเสมือนแฟนก็คือเธอคนนี้

มอบให้กับคนที่เป็นเหมือนนางเอกในชีวิตจริงนะ

นาทีนี้พลอยกับเชอรี่มอเตอร์ไซค์ก็เอาแล้วค่ะ